สำหรับแพนเค้กเขมมะนิดนั่นเองค่ะ

แต่ว่าเขาเป็นคุณป้าจริงเพราะว่านี่ได้หลานคนที่สองมาอีกแล้วนะคะ

ไปเจอเขามาในงานเดินแบบ

จะมีละครแนวแซ่บให้ดูกันอีกหรือเปล่า

ตอนนี้เขาเหินล้านแบบสุดเลยล่ะค่ะ

อาจจะยังไม่ได้เป็นสไตล์แบบบ่งหงตอนนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ค่ะก็น้องอัญชันกับน้องลูกจันทร์
ก็ยังได้เจอกันแบบเยี่ยมเยี่ยนกันปะปลายอะไรอย่างนี้

ชายน้องพัตเตอร์จะกลับมาทำงานไหมคะ

เราก็แบบว่าอยากให้เขามีโอกาสได้

จะเริ่มจากงานแสดงหรือร้องเพลงหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ

หรือว่าถ้ามีงานแสดงอะไรที่แบบเป็นคาแรคเตอร์เขา
หรือว่าเปลี่ยนบทบาทอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เขาได้กลับมาทำเหมือนกัน สวยหุ่นดีสมกับดีกรีซุปเปอร์โมเดลระดับโลกเลยจริงๆนะคะก่อน
ของแพนเค้กเนี่ยนะคะ ลุ้นให้แพนเค้กกลับเข้าวงการแบบถ่ายละครปิ้งปิ้งปิ้งปิ้งปิ้งปิ้งอีกหลายๆเรื่องดีกว่า แฟนๆคิดถึงเนาะ อ่า ใช่ แฟนๆรอคอยอยู่นะคะสำหรับละครของแพนเค้กแต่ว่าช่วงนี้ก็ติดตามเธอในงานอีเวนต์กันไปก่อน นะ ใช่